มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
เมื่อมีหญิงสาววัยยี่สิบห้าปี
เธอลงไปเล่นน้ำในคลองแต่ว่าจู่ค่ะ

ก็เข้าไปช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
ยังมีอาการหวาดภาวะอย่างรุนแรง

โดยขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันจุดทูปขอขมาด้วยนะคะ

น้องไปกูไป ไม่มี
ใครทำอะไรหนู เอาเงียบเงียบ
ลุก
เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย นั่งเฉยเฉยเฉยเฉย ไม่มีใคร
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรี

นางสาวเอ็มอายุยี่สิบห้าปีขณะโผล่เข้ากอดขาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
หวีดร้องเสียงหลงด้วยความกลัวตัวสั่นหวั่นถูกทำร้าย
แม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปลอบให้สงบ
แต่หญิงสาวก็ยังดิ้นทุรนทุรายส่งเสียงร้องไม่หยุด
บอกว่าหนูกลัวแล้วอย่าทำหนูหนูไม่อยากไป

จนเจ้าหน้าที่ต้องอุ้มขึ้นรถเข็นและใช้ผ้ามัดมือมัดเท้า
ติดกับรถเข็นจึงนำตัวออกมาได้
ก่อนอารมณ์ของเธอจะเย็นลงสงบสติได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันนี้บริเวณคลองชลประธาน
ถนนคู่ขนานมิตรภาพตำบลปากเกลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบพื้นที่โดยรอบเป็นป่าถูกทำเป็นทางเดินลงไปริมน้ำ
มีจอมปลวกขนาดใหญ่หลายจุดโดยรอบ
พบบริเวณคนต้นไม้มีรูปปั้นกุมารทองทั้งชายหญิง
วางเรียงรายและมีผ้าสีเหลืองคล้ายจีวอนวางอยู่ด้วย
ทันทีที่หญิงสาวคนดังกล่าวเดินทางมาถึงได้จุดทูปขอขมาจอมปลวก
ก่อนยืนยันว่าเธอไม่ได้เสียสติตามที่เป็นข่าว
แต่เธอมีเทพหรือกุมารชื่อจุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอนับถือ
ขอมาเลี้ยงดูเพราะเธอจิตอ่อนและจะอยู่กับเธอตลอด
หลังจากที่เธอมาเล่นน้ำที่นี่กุมารจุกสื่อสารกับเธอว่า
เห็นวิญญาณสาวพม่าท้องประมาณ สามถึงสี่ เดือน
กระโดดสะพานฆ่าตัวตายเมื่อสิบปีก่อน
หลังหญิงสาวพม่าทะเลาะกับแฟนนุ่ม
เพราะฝ่ายชายไม่ยอมรับลูกในท้อง
และแล้วนางสาวเอ็มก็ถูกวิญญาณสาวพม่าเข้าร่าง
พี่ ได้ป่ะ หนูอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าณตอนนี้ถ้าเกิดเขามา พี่ต้องปล่อยเขา
ปล่อยให้เขาเข้าเพราะเขาอยากพูด
แต่เขาไม่ได้พูดเมื่อวานเขาแค่บอก

เขาอยากเรียกร้องคดีให้กลับมา
ความเป็นธรรมเขาขอ

เป็นตัวของเขาเองเป็นของผู้หญิงคนนั้นพี่

อุ้ย อย่าอย่าพี่เอ็มพี่เอ็ม
อย่ามองได้ป่ะอย่ามองอย่ามองอย่ามองได้ป่ะ

ตอนเขาวิ่งตกลงสะพานนะพี่

แล้วน้ำมันเชี่ยวมากเลยพี่
แล้วศพเขามันลอยไปกลางแม่น้ำอะ

ไม่มีใครทำให้กูได้สักคน
หลังนางสาวเอ็มถูกวิญญาณสาวพม่าเข้าร่าง
เขาก็พยายามดิ้นและวิ่งไปริมน้ำ
บอกว่าจะไปหาลูกกลางน้ำ

ก่อนเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
และพาหญิงสาวไปทำพิธีจุดทูปขอขมาที่จอมปลวก
ก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะถอดเสื้อกู้ภัย
ที่ผ่านการพิธีเจิมคลุมศีรษะของนางสาวเอ็ม

ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาไว้อะไร

เอามา
พี่เอ็ม

ออกยัง

เฉลิมพิมพาเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่าง
รัตนไตรธรรมสถานสระบุรี
บอกว่าที่ตัดสินใจใช้วิธีนั้น
เพราะเสื้อกู้ภัยของเขาผ่านการเจิมเข้าพิธีมาก่อน
เชื่อว่าน่าจะช่วยนางสาวเอ็มได้
ส่วนตัวยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
เพราะเป็นของมองไม่เห็นและไม่อยากลบหลู่
ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่เคยพบ
ตอนแรกเอาผักตบตามที่เขาบอก
มันก็ไม่เป็นผลกับผม
ก็เลยลองถอดเสื้อแล้วเอาคุมหัวดู
เวลามีเทศกาล ทรงเจ้าไหว้ เจ้าเทกระจาดอะไรอย่างนี้
ผมก็จะเจิมเสื้อกันให้เจ้าเจิม
ผมก็นับถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เลย

ครับ แล้วก็ได้ผล ครับก็ได้ผล
เมื่อนางสาวเอ็มสติกลับมาเธอยืนยันว่าจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่สพเมืองสระบุรี
พบว่าเมื่อประมาณ แปดถึงเก้า ปีก่อน
เคยมีหญิงสาวกระโดดสะพานฆ่าตัวตายที่สะพานแห่งนี้จริง
แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า
หญิงสาวจะเป็นหญิงตั้งท้องชาวพม่าหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน